มาดูเรื่องราวดีของเด็กและเยาวชนกันต่อนะครับ
นี่ใครทิ้งขยะผู้ใหญ่คนไหนทิ้งนะ
อายเด็กหน่อยเด็กเขาต้องมีจิตอาสาในการไปเก็บให้เนี่ยนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูที่ตำบลโคกรวดนะครับ
มีกลุ่มเยาวชนกว่า สามสิบ คนในพื้นที่แห่งนี้
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็ช่วงนี้ก็ปิดเทอมอยู่นะ

ก็ร่วมกันเก็บขยะรอบอ่างเก็บน้ำ
วังบอนตำบลนาหินลาดอำเภอบางพลี
ขออภัยฮะอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายยกนะครับ

แล้วก็ตามสถานที่ต่างในชุมชนด้วย
นี่ใครมาทิ้งผู้ใหญ่และนักท่องเที่ยวที่ไหน
มาทิ้งแบบนี้ใครนะ เด็กเก็บหมดเลยนะฮะ ลำบากเด็กๆเลย
โดยนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการนะครับ

ซึ่งเป็นนักวิชาการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ

แล้วก็จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ให้กับเยาวชนกลุ่มนี้นะครับ
โดยบอกว่าก่อนหน้านี้ย้ายมาทำงานที่ตำบลโคกรวดอำเภอปากพลี
ได้รับความช่วยเหลือจากคนในชุมชนมาโดยตลอดนะ
ดังนั้นจึงสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนในชุมชน

ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองครอบครัวแล้วก็ตอบแทนชุมชน
จึงตั้งชมรมเยาวชนจิตอาสานักพัฒนาตำบลโคกรวด

ด้วยการบรณรงค์การป้องกันโรคเอสนะครับ
ยาเสพติดรวมถึงการพัฒนาชุมชน
ปลูกต้นไม้เก็บขยะในชุมชน
ช่วยเหลืองานในวัดและกิจกรรมต่างในชุมชนอีกมากมาย
จนเด็กมีจิตสำนึกที่ดีนะครับตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมา
วชนและคนในชุมชนต่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ทำให้ปัจจุบันเยาวชนเข้าร่วมชมรมมากยิ่งขึ้นเรื่อยนะครับ
โดยเยาวชนรุ่นแรกของชมรมนะครับก็คือนายจีรยุทธ์นุ่มนวลบอกว่า
การได้มาทำกิจกรรมในชมรมเหมือนเป็นการปลูกจิตสำนึก
ในการเป็นจิตอาสาที่ดีนะครับที่จะทำประโยชน์เพื่อสังคม
และอยากเชิญชวนเยาวชนที่มีเวลาว่างมาแบบผมเถอะแบบผมและเพื่อนนี่แหละครับ
ที่ไปร่วมกันทำประโยชน์ต่อสังคมเริ่มต้นจากชุมชนของเราก่อน
ขยายสู่การทำดีต่อสังคมต่อไปแล้วก็ขยายต่อประเทศชาติต่อไป
เป็นการปลูกจิตสำนึกนะคะและเด็กเขาดูเหมือนจะมีความสุขนะ
สำหรับกิจกรรมในช่วงปิดเทอมแบบนี้นะ

รวมกลุ่มกันด้วยเกิดความรักความสามัคคี
ทำไปด้วยไม่ได้ซีเรียสอะไร เก็บไปด้วยพูดคุยกับเพื่อนไปด้วยนะคะ ใช่ครับ